มาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดนะฮะ
แต่ผู้ที่ขนยาเป็นผู้ช่วยพยาบาลสาว
และขนยาบ้าถึง สามแสนแปดหมื่น เมตร
แต่ก็ไม่รอดพ้นเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจสพเมืองพยาวประจำด่านตรวจภาษณะแม่ต่ำ

ผู้ช่วยพยาบาลสาวชาวจังหวัดเชียงราย

ค้นในรถไปพบถุงกระสอบสามใบ
ที่ท้ายรถบรรจุยาบ้า สามแสนแปดหมื่น เมตร
ถุงกระสอบเหล่านี้ถูกไว้ท้ายรถนะนะ
โดยผู้ต้องหาสาวให้การว่าได้ทำเป็นครั้งแรก
เครือข่ายยาบ้าได้วางแผนให้เธอขับรถ
พร้อมกับขนยาบ้ามาจากอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ให้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด
พร้อมกับเพื่อนชายในคืนวันที่เก้ามกราคม

เพื่อนชายได้แยกขึ้นรถทัวร์เพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพ
ส่วนตัวเธอนั้นขับรถคันดังกล่าวมาเพียงคนเดียว
มาถูกจับได้ที่ด่านแม่ตำนะครับ
ตำรวจก็ประสานไปยังสพงจังหวัดลำปาง
เพื่อสกัดรถทัวร์และจับกลุ่มเพื่อนชายของเธอ

ขบวนการขนยาบ้าครั้งนี้แบ่งออกเป็นสองทีมนะคุณ
โดยอีกทีมใช้รถกระบะขนยาบ้า สี่แสนสองหมื่น เมตร
ออกจากจังหวัดเชียงรายผ่านอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ไปออกที่อำเภอสองจังหวัดแพร่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านนางฟ้าอำเภอ๒
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชายหนึ่งคนได้
ก็เท่ากับว่าการขนยาบ้าล็อตนี้
มีการแบ่งการทำงานเป็นสองทีมสองเส้นทาง
ก็สามารถควบคุมแล้วก็จับกลุ่มยึดยาบ้าได้ถึงแปดแสนเมตร

เกือบล้านมีจุดหมายปลายทางนำส่งที่รังสิตจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ก็ขยายผลต่อนะครับว่า
จะมีการนำส่งต่อไปในพื้นที่ไหนอีก
แล้วก็ขยายผลย้อนกลับไปถึงต้นต่อของการส่ง